เพราะว่าไม่มีตังค์แม่ก็ต้องไปยืมเขาอีก

อะไรคือสายสัมพันธ์ที่ยังเหนียวแน่น
ในการที่ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้

ว่าจะไม่ทิ้งเขา แล้วก็ทำตามสัญญาจริง ครับ
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ
ในแต่ละเพลงเพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทโดยผู้เข้าแข่งขัน
มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จัก
ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ด้านหลังของคุณแผ่นประ่วงตอบนี้คุณช่วยมันเป็นของคุณ

รับไปเลย๑ล้านบาท
กันไม่มีวันหมดค่ะนะคะฝึกซ้อมร้องกันมาดีค่ะ
ตรงนี้รอคุณผู้ชมอยู่นะคะเป็นที่พักใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่าน
ที่ตกอยู่ในสภาวะลำบากค่ะเหมือนสาวคนนี้ค่ะ
แต่ณตอนนี้ค่ะหลายโรครุมเล้าค่ะ
ก็ทำให้สุขภาพร่างกายของเธอนั้นซุดโทรมค่ะ
หมายรวมถึงดวงตาที่เคยมองเห็นกลับมืดบอดด้วยค่ะ
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของเธอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ชื่อนางสาวเกวลีนามสกุลพวงศรีเงินค่ะ ชื่อเล่นชื่อเกลอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
ที่บ้านของหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกคน มีตัวหนูมีสามีของหนูแล้วก็มีแม่
มีลูกชายแล้วก็มีพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็คือตากับยายค่ะ
นอกจากแฟนกับลูกแล้วทุกคนก็เป็นโรคหมดเลยค่ะ
เกิดมาก็ปกติดีค่ะ ประมาณสิบห้าสิบหก
ก็มาตรวจเจอโรคเบาหวานคือว่าไปปัสสาวะในห้องน้ำอย่างเงี้ย
แล้วมดมันตอมแม่เขาก็เลยพาไปตรวจน้ำตาลก็สามร้อยกว่า
แล้วก็หาหมอฉีดยามาเรื่อย
ไตก็เป็นไตวายระยะสุดท้าย
หมอก็ทำการเจาะคอให้แล้วก็ฟอกไตมาเรื่อยๆ
สาเหตุที่หนูตาบอดคือหนูเป็นเบาหวาน
น้ำตาลสูงสองร้อยกว่าแล้วก็ความดันก็สูง
จนส่งผลทำให้เส้นเลือดในตาเนี่ยมันแตก
ก็พังพืชบังตาจนสองปีนี้ก็คือมืดไปเลย
ตอนแรกหมอบอกว่า

ปัญหาคือไหมที่คอเนี่ยจะขาดบ่อยมาก

โอกาสติดเชื้อก็มีเยอะ
แล้วก็เวลานอนฟอกไตอะ
เลือดบางทีก็ดูดไม่ออกมั่ง
มีปัญหาหลายอย่างเครื่องก็จะดัง
เจ็บที่เส้นแต่ก็ต้องทนเอา
เคยทำเย็บผ้าได้เดือนประมาณเจ็ดแปดพันบาท

เพราะจะต้องเอาเขาไปฟอกไตอีกวันเว้นวัน
ไปทีบางทีกลับมาไม่ถึงบ้านต้องแวะโรงพยาบาลอีก
ก็เขาจะเหนื่อยเขาจะหมดแรงมา
บางทีฟุบมากับหัวไหล่แม่ก็ขับรถ

แล้วแม่นี่สุขภาพเป็นไงคะ
แม่ก็มีความดันเบาหวาน
เบาหวานนี่มันเป็นกรรมพันธุ์เหรอคะแม่

นี่เพิ่งมาเจอได้สักไม่กี่เดือน

หนักสุดนะหนักสุด จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอ

มูลค่าหกหมื่นบาท
น้องเกล ร้อง ได้ครับ
มาพบกับคุณเกลนะครับแสงสว่างแห่งความหวังยังส่องอยู่เสมอ
แม้ตัวเธอจะอยู่ในโลกมืดเชิญครับ

สวัสดีคุณเกลนะคะสวัสดีนะคะคุณเกล
ต้อนรับสู่ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
นะครับคุณเควันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับมากับครอบครัว
ทางด้านล่างก็ขอต้อนรับคุณพ่อม้วนนะครับคุณพ่อใหญ่นะครับ
แล้วก็คุณแม่ดาวเรืองคุณจืดแล้วก็น้องโชกุลสวัสดีครับ
ขอต้อนรับนะคะสมาชิกครอบครัวของน้องเกลอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ก็มีเงินทุนอยู่เท่าไหร่แล้วจำได้ไหมคะ
บาทร้องไปแล้วนะครับทั้งสิ้นสี่เพลง
ใช้ตัวช่วยไปแล้วสองตัวช่วยยังเหลือตัวช่วยอีกหนึ่งแผ่นป้าย
เห็นบอกสองสามเดือนก่อนนะเส้นเอ็นที่ขาพลิกเกิดอะไรขึ้น
ก็คือหนูนอนเฝ้าร้านอยู่หน้าบ้านกับแฟน
ตอนนั้นก็คือลุกเร็วไงลุกเร็วแล้วขามันแบะออกไป
ขาข้างนี้มันแบะออกไปแล้วเส้นมันก็แบบพลิกกันแล้วมันก็ชา
พอชาแล้วทีนี้มันก็ไม่หายเลยมันก็ปวดมาตลอดเลย

แล้วก็เดินกระเพกกระเพกอยู่สักระยะหนึ่งเลยตอนนี้ดีขึ้นยังคะ
มันก็ดีขึ้นนะคะแต่ว่ามันก็ยังแป๊บอยู่บางทีเวลานอนกลางคืน
เห็นบอกวันที่เกลเจ็บหนักมากเนี่ยมักจะมีอะไรที่พูดกับแม่เกลพูดอะไรกับแม่
วันนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งหนูปวดท้องมากเลย ปวดท้องก็จะไปโรงพยาบาลกัน
หนูก็ไปไม่ถึงจนให้รถโรงพยาบาลมารับ
ปวดจนแบบคิดว่าแบบอยากตายแบบไม่อยากอยู่แล้วอะ
หนูถามคำคำว่าแม่รักหนูไหม

แม่ก็ไม่มีเงินจ่ายหรอกครั้งละพัน
อาทิตย์หนึ่งสามครั้งสามพันก็เอาเงินเย็บผ้าไปหมดได้ทั้งเดือน

ที่เขาถามว่ารักเกลไหมรักหนูไหม

แต่ในยามที่มันไม่มีมันก็ไม่มี
ทุกคำถามเวลาช่วงที่ยากลำบากในการ
ในการรักษาชีวิตไว้
มักจะมีคำถามว่าแม่รักหนูไหม

มันพูดไม่ออกอะ

บอกได้แค่รักลูกเคยเคยบอกกับเขานะ
แต่ถ้าแกไปก่อนแม่แกก็สบาย
แต่ถ้าแม่ไปก่อนเกดต้องอยู่ให้ได้

เกลคะเวลาจะต้องไปฟอกไตแล้วแม่ไม่มีตังค์เกลรู้สึกยังไง
ก็ สงสารแม่แล้วก็ไม่อยากไปด้วย
เพราะว่าไม่มีตังค์แม่ก็ต้องไปยืมเขาอีก

เกลได้เคยเอ่ยกับแม่ไว้ว่า

ก็หาจนหายืมจนได้
วันนี้เกลมีอะไรอยากคุยกับแม่ไหม

มีอะไรบ้างที่เกลพูดแล้วแม่รู้สึกแย่ที่สุดเลย
ที่เขาพูดบางทีว่าไม่รักเขาอะไรอย่างนี้
แต่ความรู้สึกแม่นะแม่รักลูก
ไม่ว่าลูกจะดีจะเลวก็รัก
จนที่ว่าเขาเจ็บเซมาหาเราก็รับได้
แม่คะ แม่พูดให้ชื่นใจหน่อยสิคะว่าแม่รักเกลขนาดไหน
รักมากอะ รักเท่าชีวิตเลย รักที่สุด
เอาล่ะวันนี้ค่ะอยู่กับเราแล้วค่ะร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะ
ครับ ก็ช่วยกันประคับประคองกันไปนะคะ
ให้ได้เงินกลับไปสูงสุดเท่าที่น้องเกลจะทำได้ค่ะ
ตอนนี้เกลร้องได้ไปแล้วสี่เพลง
รับไปแล้วนะครับหกหมื่นบาทก็พอเพียงที่จะสามารถที่จะทำการผ่าตัดย้ายจุดฟอกไตได้
อีกสี่เพลงตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้วของสามแสนนะคะกับตัวช่วยหนึ่งตัวช่วยที่เหลืออยู่
ตอนนี้ก็มาเริ่มกันที่เพลงที่ห้าเลยนะครับเพลงที่ห้าก็แปดหมื่นบาทนะครับ
อินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ
นี่คืออินโทรเพลงที่ห้านะครับ
เพลงที่มีมูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับ
ก็อินโทรขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเศร้าทีเดียวอินโทร
เกลคะเป็นไงคะเพลงนี้ค่ะ
ก็ครั้งแรกเคยฟังในทีวีค่ะพี่
แต่ก็ยังไม่เคยหัดร้องจริงจัง

ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเกลคนเดียวค่ะ
ลองดูค่ะว่าเราไหวแค่ไหน
พร้อมที่จะคว้าเงินแปดหมื่นหรือเปล่า
ขอให้โชคดีในการตัดสินใจค่ะเกล ค่ะ

สำหรับเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาทนะครับ
เกลครับเพลงนี้ สู้หรือหยุดครับ

มา

เป้าหมายคือแปดหมื่นเท่านั้นค่ะ
ตอนนี้นะครับสู้นะครับ

เหลืออยู่อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ

แหมผิดคาดนึกว่าอยากใช้คิดว่าร้องได้ใช่ไหม

จะนั่งร้องหรือจะยืนร้องคะรอบนี้

ตัดสินใจไปแล้วว่าจะเล่นโดยที่ไม่ใช่ตัวช่วยนะคะ
จืดเป็นกำลังใจที่ดีแน่เลย

สู้เขาทำทำให้เต็มที่

เอาละครับได้กำลังใจจากแฟนนะครับ
จากครอบครัวแล้วก็คิดว่าจากคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับกับเพลงนี้

เพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้า
เพลงมาครับ
สู้ค่ะ
หนึ่งคนคนนี้

ถูกหลอกหักหลัง
จากคนไว้ใจ
ถูกคนสองคน
เขารุมสุมไฟ
ถามหน่อยได้ไหม
ทำไมใจร้ายเหลือเกิน
ก็ใครไม่รู้

ชู้แฟนฉัน
เข้ามาผัวพัน
ไม่ได้รับเชิญ
แฟนฉันร่วมมือ
ให้เขาล่วงเกิน
ฉันหมดแรงเดิน
จำยอมต้องนอมจำนน
สอง

ฉันโดนจับตรึงแล้วโยน
บ่อบึงที่มันมืดมน
ท้อใจคน
สีดำดังโคลน
นี่หรือคือคน
ที่บอกว่ารักฉันหนักหนา
ถ้าหมดรักฉัน
อย่าหันอย่ามอง
ออกไปทั้งสอง
ไม่ต้องร่ำลา
ยิ่งร้ายมากกว่า
เหมือนถูกยาชาเวลาถูกสองคนรุม ต้องถามเจ้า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

ที่ห้านะครับ มูลค่า แปดหมื่น บาท เกล ร้อง